มาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของคุณแม่สุดแซ่บคนนี้นะคะ

กลับถึงเมืองไทยนะคะแล้วก็หลายคนก็อยากรู้เนาะ
คือไปเป็นสะพ้ายไต้วงไต้หวันอะไรอย่างนี้ค่ะ
พูดตรงดิวอยู่เมืองไทยนี่มันสวยเลิศ

เป็นสะพ้ายที่ไต้หวันจะเป็นยังไงนะคะ
ล่าสุดเนี่ยแหละค่ะคุณดิวอลิสลาก็ได้มาเปิดใจค่ะ
กับรายการของผู้จัดการเขานะคะรายการสับปากหวานเจี๊ยบเนี่ยค่ะ

เอาจริงนะคะก็คือภาพในหัวของทุกคน
ที่เห็นไลฟ์สไตล์ของคุณแม่ลูกดิวตลอดเวลาที่อยู่เมืองไทยอย่างที่บอกไป ค่ะ
คือคุณหนูท่านหนึ่งค่ะจะหยิบจะจับทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
ชีวิตแทบจะไม่ต้องหยิบอะไรเลยค่ะ ซึ่งต่างจากชีวิตช่วงที่อยู่ไต้หวันอย่างสิ้นเชิงค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณแม่ลูกดิวเนี่ยก็มาเผยหมดเปลือกใน รายการ สับปาก หวาน เจี๊ยบนะคะไม่ เจอกันตั้งนานไม่ เจอกัน
หวานเจี๊ยบเนี่ยค่ะคนที่อยู่เสื้อฟ้าเนี่ยเป็นผู้จัดการเขาค่ะ
บอกว่าอะไรที่ไม่เคยได้ทำ ก็ต้อง ทำหมด อะไรที่ไม่เคยเจอก็ ต้องเจอ อะลองฟัง เสียงหน่อยค่ะอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไป ของกินกัน ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราให้ นวดกับ
แล้วเดี๋ยวเรามานั่งเมาส์กันตรงนี้ ได้ คือเขาดูแลเราดีมากนะ ดูแลดีกว่าเซ็กด้วย

จี้กับที่ขัดชักโครกเนี่ย มันไม่ใช่ความว่าปรับตัวหรอกแต่เราแค่รู้สึกว่าเราเหนื่อย
ไม่ได้ปรับตัวมากแต่สิ่งที่ค้นพบว่าไม่เคยอยู่ในโหมด feel นั้น หรือไม่มีคือมันเจอที่นั่น เป็นยังไงบ้างคะบทบาท สะใภ้ไต้หวันนะคะ อะไม่ ค่ะ อืม ค่ะนั่นไง เออ ใช่ แต่หลาย คนบอกว่างาน บ้านก็เป็นเรื่องปกติ แต่ก็ คิดในอีกมุมนึงเอาเวลาตอนที่เขาอยู่ปกติเนี่ยคุณดิวเขาไม่ต้องทำเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับชีวิตของเธออีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันแต่เธอก็ทำได้ดีนะ เออนะ คะRoutine ใช่ไหม แต่ที่ของไซ รัสก็คือ เซฟ หรือดาด้า ค่ะดาด้าก็จะ พาแบบไป เดิน แบบ เก้าโมงใช่แต่ แต่ต้อง ชมคุณเซฟสามีนะ เขาดูก็คุณแม่อืม
ตลอดอย่างดีเลยค่ะ และการไปใช้ชีวิตที่นู่นนะคะทำให้

ส่วนใครที่กลัวว่าสาวดิวเนี่ยจะลาออกจากวงการเธอยืนยันผ่านพี่หวาน เจี๊ยบเลยนะคะว่า ค่ะ

ค่ะ แต่ สังเกตดูนะ ออร่าความเป็นคุณแม่นะ มีความสดใส ความได้อยู่กับลูก เลี้ยงลูกเอง ธรรมชาติชิลๆอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่มีภาพ นี้เนาะ อืม เออค่ะ แต่จริงๆ นะเราอ่าน ข่าว ดิวมาตั้งแต่แบบเข้าวงการแรกๆอะไม่คิดเลยนะว่าเขาจะเปลี่ยน character มีpart นี้ของ ชีวิตแล้วก็ถือว่าดิวก็เป็นคุณแม่ที่ดีมากๆ เลยนะ เออน่ารัก ดี ทำได้ดีด้วย
ทำหน้าที่ทุกอย่างได้สมบูรณ์เนาะนะคะแหมไม่งั้นนะคุณเซฟเขาไม่รักเขาไม่หลงขนาดนี้หรอกคุณ จริง